รถไฟชนกับรถบัสคณะกฐิน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
จำนวนมากที่ฉะเชิงเทราค่ะเหตุการณ์
นี้ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับญาตินะคะ

เชิญดวงวิญญาณกลับบ้านค่ะ ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ครอบครัวของนางสาวรำไพพาไทยสงฆ์
และนางสาวสุพศรแดงอุ้ยสองน้าหลานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ได้เดินทางจากจังหวัดสมุทรปราการมาเชิญดวงวิญญาณของทั้งคู่
โดยมีแม่และลูกสาวของนางสาวลำไพรวมถึงญาติสนิท
ท่ามกลางความโศกเศร้าเพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้
โดยช่วงที่จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณทุกคนต่างร้องไห้และพูดบอกสองดวงวิญญาณ
โดยเฉพาะนายพานุเดชที่มีอาการปล่อยโฮออกมาเสียงดัง
นายพานุเดช พาไทยสงฆ์อาของนางสาวลำไพบอกว่าตนเองนั้นเลี้ยงนางสาวลำไพมาตั้งแต่เล็ก
จนตอนนี้อายุ สามสิบสาม ปีแล้ว หลานสาวเป็นคนชอบทำบุญ
จนมาวันเกิดเหตุก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร ตอนนี้ตนเองยังคงทำใจไม่ได้
หลังจากนี้จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดจังหวัดสมุทรปราการ
เช่นเดียวกับนางสาวปิยดาเฉียงทองภรรยาของนายปัญจพลหรือดีเจอู
ตนเองมาตามหาโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
พร้อมเปิดเผยทั้งน้ำตาว่าที่ต้องการสองสิ่งนี้คืนเพราะมีความทรงจำต่างๆอยู่ร่วมกัน
ยเฉพาะรูปคู่ภาพถ่ายที่ทั้งคู่ถ่ายภาพกันกลางสายฝนตามความต้องการของดีเจอู
แต่สุดท้ายก็หาไม่พบ พบแต่เพียงเคสโทรศัพท์เท่านั้น
ส่วนที่โรงพยาบาลพุทธโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นายเวชภูคองผา
ปู่ของผู้บาดเจ็บได้พาน้องมิ้งหลานสาววัยห้าขวบเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
มาเฝ้าอาการของผู้เป็นพ่อคือนายจักรพงศ์ภูคองผาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ครอบครัวยอมบอกน้องในที่สุดแต่ด้วยวัยที่ไร้เดียงสา
จึงไม่เข้าใจว่าแม่จากไปแล้วคืออะไร
ส่วนที่บริเวณรางรถไฟสถานีรถไฟคลองแขวงกันจุดที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านได้นำก๋วยเตี๋ยวไก่จำนวน ยี่สิบ ถ้วย พร้อมอาหารคาวหวานเครื่องเส้นไหว้มาให้กับผู้เสียชีวิต
ขณะที่ท้องถิ่นได้ปรับภูมิทัศน์บริเวณสถานีรถไฟคลองแขวงกันให้ดีขึ้น
ตัดต้นไม้หรือรั้วที่บดบังทัศนวิสัยทั้งสองข้างออก ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำ
ส่วนตำรวจสภ.ฉะเชิงเทราสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ หก ข้อหลักคือ
คนขับรถบัตรโดยสารไม่คุ้นเคยกับเส้นทางโดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟ
ในรถเปิดเพลงเสียงดังอาจทำให้คนขับรถไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟเตือน
จุดที่เกิดเหตุไม่มีไม้กั้นทางรถไฟ มีแต่ป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน
จุดเกิดเหตุเป็นทางลาดชันผู้ขับขี่ต้องเร่งความเร็วให้พ้นจุดเกิดเหตุ
รถบัสบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่ากำหนดจึงเร่งเครื่องขึ้นเนินได้ช้ากว่าปกติ
รถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชั้นชิด
ส่วนเจ้าของรถบัสเบื้องต้นถือว่าสามารถเอาผิดได้ในทางแพ่ง แต่ต้องรอให้ทางกรมขนส่งมาฟ้องเอาผิดอีกครั้ง
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน